อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องช็อกความรู้สึกเหมือนกันนะคะ
กรณีคุณปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิม
คือเลือดข้างในสมองแล้วกลายเป็นว่าสมองตายนะคะ

นี่ปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมนะคะโดนศอกกลับ
ของแอนโทนี่ทีเอฟนักช็อกชาวฝรั่งเศส
เต็มแรงในยกที่ห้าในศึกมวยไฟเตอร์เอ็กซ์
จนกระทั่งคุณปานเพชรล้มหัวฟาดพื้น

เนี่ย ไป น็อกกับ เวทีอะ ใช่ค่ะไป หัวแบบ กระเด้งกับ สังเวียนเลยอะ
น็อกกับเวทีหมดสติเลยนะคะ
ภาพที่เราเห็นด้วยกันเนี่ยคลิปนี้มันเกิดขึ้น
ก็คือวันศุกร์ที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ปานเพชรเนี่ยคือหมดสติแล้ว
ข้างสนามก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะ
จากนั้นก็มีการนำตัวของปานเพชรเนี่ย
ไปส่งที่โรงพยาบาลบีแคร์

ตรวจพบว่ามีเลือดข้างในสมอง
แล้วก็มีอาการสมองตายนะคะ
นี่ถูกสอกกลับของแอนโทนีทีเอฟนะคะ

โอ้ยคุณผู้ชมทีนี้ภรรยาของปานเพชรเนี่ย
พอรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาที่ โรงพยาบาลทันทีนะคะ

ภรรยาเนี่ยชื่อว่าคุณชะดาพรทองเชื้อนะคะ
บอกว่าตอนนี้คุณปานเพชรอยู่ได้
ด้วยเครื่องช่วยหายใจกับยากระตุ้นความดัน

ถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณปานเพชรไม่ไหวจริง
ครอบครัวจะบอกคุณหมอให้หยุดให้ยากระตุ้นความดัน
แล้วให้ใส่เฉพาะเครื่องช่วยหายใจอย่างเดียว
เพื่อให้คุณปานเพชรเนี่ยทันโทษนะคะ

เพื่อให้คุณปานเพชรเนี่ยค่อยจากไปอย่างสงบค่ะ
ญาติแล้วก็หนูคุยกันแล้วตกลงกันแล้ว
ว่าในเมื่อเขาไม่โอเคแล้ว
ก็จะปล่อยเขาก็เลยสั่งให้หยุดยากระตุ้น
แล้วก็ปล่อยให้เขาไปเองตามธรรมชาติ
แบบไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจ ค่ะ
ปล่อยให้เขาหมดไปของเขาเอง อืม
จริงอายุของเขาเนี่ยเป็นอายุที่กำลังอยู่
ในจุดสูงสุดของการชกมวยเนี่ยยี่สิบห้า
ค่ะ ทีนี้คุณ ชดาพรเนี่ยก็เล่าต่อนะคะบอกว่า
ครับ ลูกสาวอายุสามขวบเนี่ยตอนนี้เนี่ยฝากให้กับคุณยายดูแลอยู่
แล้วก็โทรมาขอคุยกับคุณพ่อทุกวัน
แต่แม่ก็บอกแค่ว่าพ่อไม่สบายรักษาตัวอยู่นะ
น่าสงสารนะฮะขณะที่นางรัฐดากลิ่นมิ่งนะครับ
แม่ของคุณปานเพชรก็บอกว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว
ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง
ที่ผ่านมาเคยขอให้ลูกชายหยุดชกมวย

แล้วก็อยากให้ลูกไปทำงานตามสายงานที่เรียนมานะ
แต่ว่าลูกชอบแม่ก็ไม่กล้าที่จะขัดใจฮะ
แล้วสิ่งที่แม่คิดเนี่ยก็กลายเป็นว่ามัน

ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
นักมวยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนแบบนี้

เรื่องนี้คุณถากูลผ่องสุภาเป็นโปรโมเตอร์ศึกมวยไทยไฟท์
หลังจากที่คุณปานเพชรล้มหัวฟาดพื้นแล้ว
ได้นำตัวปานเพชรไปที่ห้องปฐมพยาบาล

มีหมอสนามสองคนดูแลเป็นอย่างดีเลย

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาสักประมาณทุ่มครึ่ง แพทย์เองก็ได้ผ่าตัดสมองในเวลาสองทุ่มก็คือทุกอย่างก็ปัจจุบันทันด่วน
ปานเพชรค่ะคุณผู้ชมอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปนะคะ

กำลังกำลังแบบแข็งแรงอะยี่สิบห้า
เขาเคยคว้าเหรียญเงินจากมวยสากลสมัครเล่น
ที่ประเทศฟิลิปปินส์มาแล้วด้วยนะคะ
จากนั้นก็กลับมาอยู่ค่ายพดุงชัยมวยไทยยิม
ซึ่งค่ายนี้เขาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วแหละ
หลังจากที่ปลดล็อกโควิดปุ๊บขึ้นชกห้าครั้ง
ดูสถิตินะคะชนะน็อกไปสี่ครั้ง

แต่ละครั้งได้ค่าอัดฉีดเงินอัดฉีดเนี่ย
แล้วการชกครั้งที่ครั้งที่หกเนี่ย
ก็คือ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยเป็นการชกครั้งสุดท้าย ครับ
ครั้งที่หกค่ะ นะคะก็ ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยด้วยดีนะคะ
ก็ยังไงก็ตามแต่ละขอให้วงการมวยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของกรรมการพี่เลี้ยงโปรโมเตอร์เนี่ย
ช่วยนำเหตุการณ์นี้ไปถอดบทเรียน
แล้วก็ป้องกันอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก ครับ ครับ